คุณผู้ชมเคยเจอราคากระเพราหมูสับราคาเท่าไหร่กันบ้าง
อยากให้แสดงความคิดเห็นผ่านไลน์แล้วก็ทางเฟซมา
นี่ต้องบอกด้วยนะคุณว่ากะเพราหมูสับที่ว่าเป็นกับข้าวนะ
บางคนบอกว่าอาจจะราดข้าวนี่สี่สิบห้าสิบถ้าเป็นกับข้าว
คุณผู้ชมเคยเจอราคาเท่าไหร่
สองของผมสักประมาณสี่สิบห้าบาท อ่าห้าสิบบาทก็แพงแล้ว นะฮะ อ่า ค่ะ
แต่เจ้านี้ครับผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกกลัวแล้ว
กลัวเหลือเกินยอมแล้วจ้ะแม่จ๋า
เพราะกระเพราหมูสับที่เธอซื้อมาใส่ถุงแบบนี้เป็นกับข้าวเนี่ย
ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
เขาไม่ได้มีผสมส่วนผสมของเนื้อปูเนื้อกุ้ง
หมูคุโรโบตะเนี่ยเหรอหมูเนื้อดำอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
อันนี้หมูหมูล้วนค่ะคุณผู้ชมหมูบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
ธรรมดาแต่เธอบอกว่าเธอไปซื้อที่ร้านอาหารทะเล
แล้วราคากระเพราหมูสับมัน๑๒๐บาท
เอาเรื่องนี้มาโพสต์เลยนะโพสต์บอกแบบนี้
กะเพราหมูสับที่ไปซื้อมาไม่คิดว่าจะเจอกับตัว
ร้องไม่ออกเลยผัดกะเพราหมูสับถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า
ร้านอาหารตามสั่งบ้านแหลมกลัวแล้วต้มมะม่ากินเถอะ
แล้วจ้ะแม่จ๋าเธอโพสต์ไว้แบบนี้พร้อมภาพเหล่านี้นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเธอก็โพสต์อีกหนึ่งโพสต์
และเธอก็ขึ้นแคปชั่นว่าหมูเป็นเหตุสังเกตได้
จำไว้เป็นบทเรียนก่อนซื้ออะไรก็แล้วแต่
ต้องถามราคาและเธอก็เอาข้อความที่ทางร้านเนี่ย
แชทมาขอโทษเธอเอามาแชร์ในโลกโซเชียล
ผมขออนุญาตพูดถึงข้อความกันสักนิดหนึ่ง
เพราะว่าทางร้านเนี่ย โพสต์มาหาเธอแล้วบอกขอโทษนะครับ
ผมจากร้านนี้นะฮะที่พี่มาซื้อกะเพราหมูสับไปนะครับ
ทำไมพี่เอาเรื่องไปลงในเฟซทำไมไม่คุยกันล่ะครับ
ผมก็ขายราคาปกติ ร้อยยี่สิบ อยู่แล้วนะครับ ราดข้าว สี่สิบ
ถ้าทะเลเนี่ยร้อยห้าสิบพี่เล่นลงเฟซแบบนี้ร้านผมเสียหายนะครับ
ร้านผมเนี่ยเป็นร้านอาหารทะเลซีฟู้ดนะครับไม่ใช่ตามสั่งโดยตรงทั่วไป
ผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วโอ้โหผมเสียหายมาก
ทีนี้ครับคนที่โพสต์ซึ่งเป็นผู้หญิงเขาบอกว่า
แต่นี่พี่ก็สั่งที่ไม่ใช่ซีฟู้ดนะคะแล้วมันจะร้อยยี่สิบหรอคะ
มันเป็นแค่หมูสับนะคะ ด้านของร้านเนี่ยเขาตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมคุณ
เข้าใจครับถ้าหมูหนึ่งร้อยยี่สิบก็ปกตินะครับ
คือเขากำลังบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นกะเพราทะเล
เขาจะคิดร้อยห้าสิบดังนั้นกะเพราหมูธรรมดาร้อยยี่สิบงั้นก็ปกติอย่างนี้ เหรอครับ
แล้วทีนี้ตัวผู้หญิงเขาบอกแกะทานแล้วด้วยนะคะแล้วก็เค็มมากเลยนะคะ
ทางฝั่งร้านบอกขอโทษแล้วกันนะครับ
ผู้หญิงก็บอกถ้าทางร้านบอกว่า๑๒๐เป็นราคาปกติก็ตามนั้นค่ะ
แล้วทางร้านก็เลยบอกว่าผิดที่ทางร้านด้วยนะครับ
ทางร้านเองก็ไม่ได้แจ้งราคาก่อนนะ
ก็เป็นข้อความที่ตัวผู้หญิงคนนี้เขาเปิดเผยออกมารอบ๒
ว่าทางร้านก็แชทมาแต่ก็อธิบายแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอก
ก็ยังงงอยู่เอ๊ะไม่ได้ซื้ออาหารทะเลไม่ได้ซื้อกะเพรากุ้งทะเลอะไรนะ

เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ตามไปที่ร้านอาหารตามสั่ง
ลงพื้นที่ร้านขายกระเพราดังกล่าว
อย่าว่าเขาว่าเขาเป็นร้านอาหารตามสั่งเขาเป็นร้านอาหารทะเล

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปแล้วครับ
ชื่อร้านเนี่ยขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยแล้วกันนะ

ตั้งอยู่ริมชายทะเลบ้านแหลมชะบัง

ก็เจอคุณป้าอนงนะครับหรือป้าเขียวอายุหกสิบเก้าปีเจ้าของร้าน
พร้อมด้วยลูกชายลูกชายคือคนที่โพสต์นะ
คนที่เข้าไป ตอบ ตอบคนซื้อนะตอบลูกค้าเนี่ยนะฮะ ตอบ
แล้วก็ลูกสะพ้ายกำลังช่วยกันทำอาหารตามสั่งให้กับลูกค้าอยู่
ลูกสะพ้ายของป้าเขียวเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟัง
ป้าเขียวนะฮะบอกว่าในวันที่ลูกค้ามาซื้อกระเพรา
รับว่าเธอก็ไม่ได้บอกราคาไปก่อน
พอทำเสร็จแล้วจึงบอกลูกค้าหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ซึ่งตอนนั้นลูกค้าก็เหมือนไม่ได้ตกใจอะไรไม่ได้ทักท้วงอะไร
เงินจ่ายให้ตามปกติไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
แต่อันนี้เราก็เข้าใจลูกค้านะบางทีก็อึ้งอยู่ไง
ก็ต้องยอมจอมจ่ายไปนะสั่งไปแล้วนะฮะ
ขณะที่ลูกชายป้าเขียว
บอกว่าทางร้านขายอาหารทะเลขายอาหารซีฟู้ด
ตั้งอยู่ริมทะเลบรรยากาศโปร่งโล่งสบาย

ก็เลยตั้งราคาขายกระเพราก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
คือทางร้านเห็นว่าราคาไม่แพง

เรื่องของทะลงทะเลอะไรด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมครับมันเคยมีกรณีตัวอย่างมาแล้วก่อนหน้านี้
หลายที่ขายกระเพราราคาแพง
ซึ่งทุกร้านถูกกรมการค้าภายใน

ค่าปรับนะฮะก็ท่านหนักมากนะครับ
ขายของแพงเกินจริงมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
และปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
สำหรับผู้บริโภคหากเจอร้านอาหารขายแพงโอเวอร์มหาโหด
ร้องเรียนได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ของกรมการค้าภายในนะครับ
ทีนี้ทางร้านป้าเขียวเขาก็บอกว่า
ขอให้ลูกค้าที่โพสต์เรื่องราวนี้ลบในเฟซหน่อยได้ไหม
ลูกค้าบอกไม่ลบ ก็เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น
ขออนุญาตที่จะไม่ลบนะคะอะไรแบบนี้นะ